อันนี้ชาวบ้านที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
อายุห้าสิบแปดปีลอยเป็นศพอืดขึ้นมาเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม
คือผู้ชายคนนี้เขาออกไปหาปลาค่ะแล้วปรากฏว่า
ถูกน้ำเนี่ยซัดลงไปนะคะซัดไปอยู่ในแก่งนะคะ
จนกระทั่งหายไปสักประมาณสามวัน

พบเป็นศพนะคะคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
ภรรยาของผู้ตายไปหาร่างทรงในหมู่บ้าน
ร่างทรงในหมู่บ้านบอกว่าไม่ต้องหาหรอกเดี๋ยวก็ลอยเป็นศพอืดขึ้นมา
แล้วสุดท้ายกลายเป็นเรื่องจริงใช่ค่ะ

ช่วงนี้หลายพื้นที่ฝนตกนะคะ
เพราะฉะนั้นมันไปเพิ่มปริมาณน้ำในในแก่ง
แอ่งต่างเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษด้วยนะคะ
ถูกพบเป็นศพหลังเจ้าตัวเนี่ยถูกกระแสน้ำ
จมหายไปในแก่งตนะ
ระหว่างออกไปหาปลาเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ทีนี้เนี่ยคนที่ไปพบศพเนี่ยนะชื่อว่าคุณคำผ่องแก้วคุณ
เธอเล่าบอกว่าก่อนที่จะเจอศพเนี่ยเธอได้ไปหาร่างทรงในหมู่บ้าน
เพื่อให้ทำพิธีขอขมาเจ้าที่เจ้าทางให้ช่วยสามีคือคุณคำผ่องเนี่ยเป็นภรรยานะคะ
แต่ปรากฏว่าร่างทรงกลับตอบมาว่าไม่ต้องออกค้นหาเดี๋ยวศพสามีก็จะลอยขึ้นมาเอง
สุดท้ายจริงค่ะศพสามีลอยอืดขึ้นมาจากน้ำค่ะ
อีกหนึ่งคนที่เราพูดคุยด้วยก็คือร่างทรงที่ภรรยาของผู้ตายไปหานะคะ
ชื่อว่าคุณรัฐดาวันวันลา ซึ่งก็เป็นคนที่ทำพิธีขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง
ปลดปล่อยตัวของนายศรีสุวรรณ ขึ้นมาจากแก่งมรณะ
คุณรัฐดาวันเล่าบอกว่าการเสียชีวิตของนายศรีสุวรรณเนี่ยมันไม่ใช่อุบัติเหตุนะ
แต่เกิดจากการที่คุณศรีสุวรรณเนี่ยก็คือผู้ตายเนี่ย
ไปลบหลู่เจ้าที่เจ้าทางของหมู่บ้าน ครับ
ก่อนหน้านี้หนึ่งสัปดาห์ค่ะผู้ตายได้ไปขนหินจากที่ดินใกล้วัด
เพื่อมาสร้างฐานพระ ซึ่งที่ตรงนั้นเนี่ยตามความเชื่อถือว่าเจ้าที่แรงมาก
ต่อมาคุณรัฐดาวันบอกว่าเธอได้สัมผัส ขณะนั่งสมาธิว่า
เจ้าที่ซึ่งเป็นผู้ชายใส่ชุดขาวได้มาเข้าสิงร่าง
และแสดงให้เห็นในนิมิตว่านายศรีสุวรรณเนี่ยคือผู้ตายเนี่ย
ไปเอาหินมาโดยไม่ได้ขออนุญาต
ประกอบกับนายศรีสุวรรณเป็นคนนอกหมู่บ้าน
ที่ย้ายเข้ามาอยู่ในพื้นที่ได้เพียงแปดเดือน
ชอบกินเหล้าเปิดเพลงเสียงดังแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้า
ก็เลยทำให้เจ้าที่เจ้าทางท่านไม่พอใจค่ะ
เขามาอยู่เจ้าที่นี่จะแรงเหมือนเขามาอยู่แล้วเขาก็ไม่ไม่ครอบไม่บอกไม่กล่าวอะไร
แกจะกินเหล้าเปิดเครื่องเสียงแล้วก็ยิงปืนเขาก็บอกเขาเป็นคนเอาไป แล้วเขาก็เอาไว้ตรงที่เอาลงนั่นแหละเขาไม่ปล่อยไปไหน แม่ก็เลยบอกว่าเอาขันห้าเอาอะไรมาแม่จะไปทำพอทำพิธีขอเขามาขอเขาให้เขาปล่อยขึ้นให้
ขึ้นที่เดิมที่ตรงลงไปนั่นแหละ อืม คุณรัตดาวันร่างทรงยังบอกด้วยนะคะว่าแก่งเนี้ยมีเจ้าที่สิงสถิตอยู่
หากเป็นคนนอกหมู่บ้านมาทำพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ก็จะถูกแก่งเนี่ยเอาชีวิตไปถ้าเป็นคนในหมู่บ้านหากเจอเหตุร้ายเรื่องร้ายเจ้าที่ท่านก็จะช่วยเหลือให้ปลอดภัย
อย่างเช่นกรณีที่ คนในหมู่บ้านคนหนึ่งชื่อว่าตาจันเนี่ยแกนำเรือออกไปหาปลาที่แก่งตะนะนั่นแหละ
ระหว่างทางถูกน้ำซัดเรือคว่ำตาจันเนี่ยจมหายไปสองชั่วโมงครอบครัวและชาวบ้านตอนนั้นคิดว่าตาจันคงตายแล้วนะคะ
ก็เลยมีการเตรียมจัดงานศพแต่อยู่อยู่ค่ะตาจันเนี่ยแกก็เดินกลับมาบ้านแบบปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็บอกว่า คุณผู้ชมลองฟังนะคะ
แล้วก็บอกว่าระหว่างจะจมน้ำมีขอนไม้ขนาดใหญ่ลอยมาให้เกาะ ชาวบ้านจึงเรียกว่าตาจันเทวดา ฉายาที่ท่านได้ตอนนี้นะคะ อื้อฮือ โอ้
เพราะเชื่อว่าเทวดาเนี่ยเห็นตาจันกำลังจะจมน้ำตายจึงเสกขอนไม้ขึ้นมาให้ตาจันได้เกาะนะคะ
เอาล่ะแต่ว่าส่วนศพของคุณสุวรรณศรีสุวรรณเนี่ยนะคะก็ถูกนำไปฝังไว้ที่บริเวณป่าช้าใกล้กับจุดที่พบศพโดยญาติจะเก็บไว้สามปีก่อนที่จะนำขึ้นมาเผาตามประเพณีแล้วก็ความเชื่อของหมู่บ้านค่ะ
ว่าถ้าเกิดว่าเป็นการเสียชีวิตลักษณะนี้ต้องเก็บศพไว้ก่อน นะฮะแล้วค่อยทำการเผาที่หลังนะครับ ใช่